ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์นะครับวันนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ได้นัดประชุม แบ่งงานให้กับรองหัวหน้าพรรคนะครับ
แต่ก็มีความเคลื่อนไหวที่แสดงให้เห็นถึงรอยร้าวอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับ
เมื่อผู้ที่เคยชิงตำแหน่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์แล้วพลาดหวังคนหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยถึงแกนนำพรรคในระดับผู้หลักผู้ใหญ่
ว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความแตกแยกในพัก

ไม่มีเรื่องความขัดแย้งอะครับ

ผมมองว่าท่านพีรพันธ์ก็เป็นผู้หนึ่งที่
ที่มีความปรารถนาดีต่อพรรคนะครับ

ท่านท่านก็ได้แจ้งให้ผมทราบว่าท่านไม่ประสงค์จะมีตำแหน่ง
แต่ก็พร้อมที่จะช่วยงานพรรค
แม้จะได้หัวหน้าพักคนใหม่แล้ว

ดูเหมือนจะร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้ง
เมื่อนายพีรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์

ผู้ลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพักที่ผ่านมาหมาด

แชร์ผู้ใหญ่ในพักที่เคยเคารพมากกว่าสามสิบปี

ใครอยู่ฝ่ายตรงข้ามกลายเป็นคนที่ต้องถูกพิฆาต
มีบารมีมากแต่วางตัวไม่เป็นกลาง

ทำเอาการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค

ไม่รู้ว่าที่นายพีรพันธ์โพสต์จะหมายถึงใคร
แต่ที่แน่เห็นรอยร้าวภายในของประชาธิปัตย์เกิดขึ้นแล้ว
เช่นเดียวกับนายอัธวิทย์สุวรรณภักดี
อดีตสสกมที่บอกว่า
ขณะนี้ในพักมีสองคั่วความคิดที่เสียงพอกัน
แต่คงต้องคิดให้ดีเดินให้มั่นคง
เพราะการตัดสินของประชาธิปัตย์
จะส่งผลต่อประเทศชาติส่วนรวม
ส่วนความชัดเจนการร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล
จนถึงตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็ยังไม่มีคำตอบ

ซึ่งยังไม่ได้กำหนดว่าจะประชุมกันวันไหน
แต่ที่แน่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม

ว่าจะมีปัจจัยอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
สำหรับพรรคมันก็มีหลักอยู่แล้วครับ

การทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะครับ
แล้วก็สิ่งใดที่เราได้พูดกับประชาชนไว้
ทั้งหมดก็จะต้องมาพิจารณาร่วมกัน
อย่างไรเนี่ย ทุกคนก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามมติ
ไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่หัวหน้าพรรคก็ต้องปฏิบัติ

ส่วนกระแสข่าวที่ร้อนแรงไม่แพ้กันในตอนนี้
คือข่าวลือว่านายอภิษฎเวชาชีวะ

หากพักเข้าร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
เพื่อรักษาจุดยืนของตัวเอง
จนทำให้นายพิเชษพันวิชาติกุล
อดีตสสกระบี่ผู้อาวุโสของพรรค
ต้องลุกขึ้นมาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวรัว

และเพื่อประชาชนโปรดอย่าลาออก
อยากให้นายอภิษฎพิจารณาและทบทวนให้ดี

ให้นายอภิษฎอยู่กับพักประชาธิปัตย์ต่อไป
การแบ่งคั่วภายในของประชาธิปัตย์ครั้งนี้

นอกจากจุดยืนทางการเมืองของสมาชิก

จนอาจส่งผลให้มีงูเห่าแหกมติของพัก
ส่วนรอยร้าวจะประสานกลับมาเป็นเนื้อเดียวกันได้จริงหรือไม่
คงต้องติดตามกันยาว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน